อีกหนึ่งเรื่องไปดูคลิปที่ผู้หญิงคนหนึ่งเขาถ่ายเอาไว้นะครับ

เขาเลี้ยงหมาพิษบูเอาไว้แต่ไม่ยอมดูแลให้ดี
ปล่อยให้มันออกมาวิ่งไล่กัดหมาชาวบ้าน

คือมันอยู่ในบ้านมันก็ห่วงที่มันมันก็พยายามที่จะแบบเข้าไปโวยวายเหมือนกัน
แต่ตัวนั้นนี่แห่หน้าเข้ามาในบ้าน

นั่นพิษบูโดนบุกลุกแน่นอนนะฮะ
นี่เป็นหมาสองตัวเจ้าของบ้านเขาโชคดีเขามีกล้องเนี่ย
เขาก็เอาไว้โดนหมาตัวนี้มาเห่ากระโชกอยู่หน้าประตูเนี่ย

โผล่หัวเข้ามาผู้หญิงเจ้าของบ้านวิ่งพลวดเข้าไปเอาหมาสองตัวกลับเข้ามา
พยายามดึงเข้ามามันก็ยากลำบากกับหมานะ

พอดึงอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งก็จะไปสู้กับพิษบูโผล่หัวมาในบ้านแบบนี้นะฮะ
ก่อนที่เจ้าพิษบูนั้นจะถูกดึงกลับเข้าไปออกไปจากบ้านเธอ
สิ่งที่เธอไม่สบายใจก็คือว่าแน่นอนพิษบูเป็นหมาที่บางทีมันก็ดุอะนะ
ไม่บางทีจริงถ้าพูดตรงเลยอะ
บูเป็นหมาสายพันธุ์ที่มันถูกบรีดหรือว่าถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นนักสู้
พิษบูบูคือกระทิงมันเป็นหมาแบบสู้กระทิงอะคุณ
ใช่เขาบอกว่าทำไมเจ้าของถึงไม่ดูแลมันให้ดีล่ะ
ถ้าวันนั้นเนี่ยหมาพิษบูมันเข้ามาในบ้านมันคงกัดหมาหรือว่ากัดเธอบาดเจ็บหรือตายไปแล้วมั้งอะไรแบบนี้นะฮะ
แล้วที่สำคัญนะเธอเนี่ยไม่ได้รับการติดต่อจากเจ้าของหมาเพื่อขอโทษอะไรเลยครับ
พร้อมกับตั้งคำถามไปถึงเจ้าของพิษบูด้วยว่า
ถ้าหากเหตุการณ์เป็นแบบนี้มันเกิดกับคุณบ้างคุณจะรู้สึกอย่างไร
ก็ฝากไปยังเจ้าของหมานะครับ
จะบอกว่าเวลาเกิดเหตุการณ์แบบนี้คนที่ต้องรับกรรมคือหมานะ
สุดท้ายคุณก็จะไปแก้ปัญหาที่ปลายเหตุด้วยการเอาหมาไปปล่อยเอาหมาไปทิ้ง
บางคนถึงฆ่าเลยด้วยซ้ำ
แต่จริงแล้วมันคืออยู่ที่ความรับผิดชอบของเจ้าของล้วนเลย
ถ้าคุณจะเลี้ยงแล้วคุณต้องดูแลเขาให้ดีจริงนะคะ